อเล็กบอลสาวไทยในสองเกมแรกรอบแบ่งกลุ่ม
ถือว่าทำได้ดีมากนะคะเก็บได้หกเซตเลย
ไม่เสียเซตนะคะซึ่งนุสราต้อมคำค่ะก็รั้งอันดับหนึ่ง
ของการเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซตที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะเขาก็รวบรวมสถิติของผู้เล่นหลังจากจบการแข่งขัน
รอบแบ่งกลุ่มวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพัน

โดยนักกีฬาไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
ทำสถิติเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะมีสองคน
นั่นก็คือนุสราต้อมคำค่ะเซตยอดเยี่ยม
ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าศูนย์ ครั้งต่อเซต
อันดับที่สองตามมาเป็นของไต้หวันนะคะเซี่ยยี่เจิน
และอันดับที่สามของเกาหลีใต้อีดายองค่ะ
ยุภาสนิทกลางนะครับริบาโร่ของไทยรั้งที่หนึ่งผู้เล่นรับตบยอดเยี่ยมนะครับ
ก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ต่อเซต
ก็คิดจากโอกาส สิบเก้า ครั้งรับดี สิบหก ครั้ง
ก็นับต่อบอลเข้าตัวเซตได้
นะครับกฎิกาเขานับแบบนั้นนะครับถ้ารับดีเข้าจุดเซตเนี่ยก็ถือว่าจะนับสถิติไป
แล้วก็รับเสียสองครั้งแล้วก็รับธรรมดาหนึ่งครั้ง
รับธรรมดาคือรับได้แต่ว่าไม่ได้เข้าตัวเซฟ

คือเขาจะดูว่าถ้าเกิดรับแล้วเข้าจุดเซต
คือในเซตเตอร์โซนเนี่ยเขาจะนับเป็นคะแนนให้นะครับ
เฉลี่ยเนี่ยก็คือ สอง สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเซตเลยนะครับ
นัดต่อไปนะคะทีมชาติไทยก็ลงเล่นในรอบรองชนะเลิศ
แข่งขันกันวันพรุ่งนี้นะคะหกโมงเย็นเจอกับคาซัคสถาน

ส่วนช่วงค่ำวันนี้พี่ใจภาคด้วยไหม
ใช่เลยครับตั้งแต่ห้าโมงครึ่งก็ติดตามกันได้ในช่องทางออนไลน์นะครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนักมวยไทยขึ้นหลายคนที่เห็นบนหน้าจอนี่แหละครับ

ก็มาชกในวันแชมเป็นชิปสาวก็ตามดูกัน
แล้วก็คู่เอกนำรายการนะครับที่เห็นอยู่ทางซ้ายนะครับ

ไอ้ขุนศอกผีดิบแล้วก็ แสงมณีแสงมณีเสถียรมวยไทยยิมนะครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งยอดมวยที่จะชกในวันแชมป์ชิปให้ดูกัน
เริ่มเข้าสัญญาณสามทุ่มครึ่งทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ